ชนเล่าบอกว่าขณะที่จะนำอาหารมาให้ไก่เนี่ยถึงกับตกใจเลยนะคะเห็นงูเหลือมตัวใหญ่
ยักษ์ขนาดนี้มันกำลังกัดตะข่ายแล้วกัดขาดแล้วด้วยนะ
แต่เคราะห์มันเคราะห์ร้ายค่ะตัวมันไปพันกับตาข่ายซะก่อน
มันก็เลยเข้าไปกินไก่ชนไม่ได้นะคะทำให้พ่อไก่แล้วก็แม่ไก่เนี่ย
รอดตายได้อย่างหุดหวิดทีนี้เขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มาช่วยจับงูตัวนี้แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ที่ผ่านมาก็มีไก่ชนหลายตัวหายไปคาดว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้แหละนะคะ
ย่ามใจไงจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็กลับมากินอีกนะฮะ
สุดท้ายไม่รอดนะคะนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ
หมายถึง มันกัดตะข่ายแล้วมันไปพันตัวมันเองใช่ไหม
นะฮะ จนมุมไปนะตัวใหญ่เชียว นั่นแหละฮะ